ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านพิซซ่าแถวตำบลบางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ค่ะ
หนุ่มส่งพิซซ่าคนหนึ่งเนี่ยเขาเอาคลิปนะมาแชร์ในเฟซบุ๊กนะครับแล้วก็ไปแจ้งความด้วยนะครับ
บอกว่ากำลังนั่งรอพิซซ่ารอออเดอร์อยู่เนี่ย แล้วมีวินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้เดินมาปุ๊บ แต่ว่าอีกคน
ทีแรกก็ชี้มือชี้ไม้แล้วก็ถามอะไรสักอย่างอะหมวกกันน็อกฟาดแล้วก็ชกเลย นะ
สักพักหนุ่มคนนี้ก็สู้นะฮะ แล้วก็ชกต่อยกันอยู่สักระยะหนึ่งอะนะ ค่ะ
ไฟเฟยหน้าร้านก็สว่างเนี่ยฮะก็ยังต่อยกันไม่ยั้งเลยนะครับ
มีรถผ่านไปผ่านมาจักรยานยนต์ด้านหน้าเนี่ยรู้สึกคันตรงกลางดำจะมีคนนั่งอยู่แล้วเขาจะลงมาดูอยู่นะฮะ
แต่ว่าคู่นี้เขาก็ชกต่อยกันอยู่พักใหญ่ สุดท้ายก็เหมือนกับหยุดหยุดต่อยกันแล้ว
มีบทสรุปแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับเอาตรงนี้ก่อนวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับพนักงานส่งพิซซ่าหนุ่มคนนี้นะครับ
นายนัทพงศ์พรสเจริญนะครับเขาบอกว่าเขาถูกวินจักรยานยนต์รับจ้างทำร้ายในคลิปนั่นแหละ
ดูหน้าตาฮะ ยังปวด บวมปูดอยู่เลยนะครับคุณคารินก็ไปคุยด้วยนะท่านผู้ชมครับ
เบ้าตาขวายังฟกช้ำเป็นสีม่วงหนุ่มคนนี้บอกว่าวันนั้นกำลังขี่จักรยานยนต์ไปรอรับออเดอร์อยู่ที่หน้าร้าน
กำลังจะเลี้ยวขวาก็มองกระจกข้างเห็นรถเก๋งชะลอ แล้วอยู่ๆมีจักรยานยนต์ขี่แซงขวาขึ้นมาบีบแตรใส่เขาครั้งหนึ่ง
เขาก็ชะงักไปแต่โชคดีจังหวะนั้นไม่ได้ขี่เร็วก็เลยไม่เฉียวชนกัน
แต่เขาบอกว่าผ่านไปสักแป๊บหนึ่งไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะก็นั่งอยู่หน้าร้านวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในคลิปนะคะตามภาพเดินมาถามก่อน ว่าขี่รถจักรยานยนต์เวฟสีน้ำเงินใช่ไหม ครับ
แล้วที่สพบางศรีเมืองค่ะ แล้วเขาก็ตะโกนมาเลยว่า เมื่อกี้มึงปาดกูทำไม ผมก็บอกว่าพอเขาตะโกนมาว่ามึงปาดกูทำไมผมก็ว่าเอากูไปปาดมึงตอนไหน

ใช่ กูไปปาดมึงตอนไหนเขาก็บอกว่าเขาก็ง้างหมวกกันน็อกแล้วบอกว่ามึงเถียงเหรอ
ผมก็ลุกขึ้นปุ๊บพอลุกขึ้นเพราะด้วยความที่เขาง้างแล้วผมนั่งอยู่เนี่ยเขายืนอยู่
ผมนั่งอยู่อยู่เขาง้างมาผมตกใจผมก็ลุกขึ้นยืนพอลุกขึ้นยืนเขาก็ฟาดเลย

ตรงนี้เข้าเข้าเป็นโหนกแก้มที่ตานี่น่าจะโดนหมัด
ฟาดทีเดียวแล้วหมวกกระเด็นหลุดหมวกแตกผมอะไม่ยังไม่ได้จะตอบโต้แต่เขาไม่หยุดสักทีไง
เขาต่อยต่อยอย่างต่อเนื่องผมก็ ก็ต้องต้องหันไปเหวี่ยงกลับเพื่อให้เขาหยุด ใช่ไม่งั้นไม่งั้นเราก็โดนโดนทุบอยู่อย่างนั้นฮะ
สุดท้ายนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ไปทำร้ายหนุ่มพิซซ่าในคลิปนะคะไปขอโทษไปเคลียร์กันเรียบร้อยที่สภ.บางศรีเมือง
ตำรวจก็เปรียบเทียบปรับไปสองร้อยบาทข้อหาทำร้ายร่างกายวินรถจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้คนที่ก่อเหตุเขาก็ให้เงินค่ารักษาพยาบาลกับผู้เสียหายจำนวนหนึ่งก็ถือว่าเรื่องจบนะคะ
อยู่ดีจะไปทำร้ายง่ายแบบนี้มันก็ไม่ได้นะ